ท่วงท่าการรำโขนลิงนั้นได้เรียนแบบภาษาท่าทางลักษณะรุกรี้รุกรนของลิงแสม
ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในเมืองไทยดังนี้
ถ้าเก่าแสดงอาการคันอยู่ไม่นิ่งหลุกหลิกตลอดเวลา
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร
ถ้าจับหมัดดมหมัดและเล่นหมัด
เป็นเรื่องการรักษาความสะอาดและถ้อยทีถ้อยอาศัย
ช่วยเหลือกันเอาใจใส่ต่อกัน
ท่าขู่โขนตัวลิงจะแสดงท่าขู่เมื่อต่อสู้กับพวกยักษ์
ท่วงท่าขู่จะก้มเงยด้วยความรวดเร็ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน